จากนั้นรถเสียหลักตกคลองชลประธานข้างทางนะคะ
คลองนี้ค่อนข้างลึกนะคะสามเมตร

แต่คนขับปลอดภัยแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ

ประสบอุบัติเหตุเขาตกลงไปแช่อยู่ในคลองชลประทานลึกประมาณสามเมตร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลองชลประทานตรงข้ามกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่
ถนนเลียบคันคลองเจ็ดร้อยปีตำบลดอนตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม
คนขับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือนำตัวออกมาจากรถได้

สอบถามนายเสนอปินทรายเป็นผู้เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นตัวเองกำลังให้อาหารแมวอยู่ข้างถนนถนนเส้นนี้แหละ
รีบตะโกนให้คนที่อยู่แถวนั้นโทรศัพท์แจ้งให้หน่อย

เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบมาถึงเลยนะคะ
ทุบกระจกเข้าไปช่วยเหลือคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงวัยรุ่น
ขึ้นมาจากน้ำได้แบบวุดวิด
ตำรวจสพแม่ริมเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
ไม่มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
และจากการสอบถามเจ้าของรถยนต์บอกว่า
ตอนนี้แจ้งบริษัทประกันภัยมายกรถขึ้นจากคลอง

แต่ที่สำคัญคือชีวิตของคนขับอันนี้ปลอดภัยนะคะ